คุณพระพรพูดถึงเชียงรายเราถ้าเฉพาะเจาะจงไปที่
ตำบลแม่สลองเนี่ยโอ้โห
ฝนตกหนักเมื่อคืนนะคุณผู้ชมครับ
น้ำป่ามาเหมือนกันนะฮะ

ชาวบ้านเนี่ยต้องปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคานะครับล่าสุดนะครับ
พอหนีขึ้นไปตอนหนีหนีรอดดีครับ
แต่ไอ้ตอนลงเนี่ย ตอนลงเนี่ยเขาต้องเอารถกระเช้ามาช่วยฮะ ค่ะ ใจเย็นใจเย็นอย่าเจ๊อย่าเจ๊

แต่ใช้เสมือนหนึ่งเป็นรถกระเช้านะครับ

อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ
เอารถตักดินรถแบ็คโฮเนี่ยนะฮะนะครับเสมือนหนึ่งรถกระเช้า
พาคนลงมาจากหลังคาที่ปีนขึ้นไปข้างบน
ตอนหนีน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่เมื่อคืนครับ

น้ำมันมานะครับไหลลงแม่น้ำคำ
หลากเข้าท่วมสองฝั่งอย่างรวดเร็ว
รถแบ็คโฮให้นั่งลงมาในที่ตักดิน

สองคนลงมาสองคนลงมาจากหลังคานะครับ

เนี่ยฮะเห็นสภาพไหมครับ อยู่ไม่ได้อะอืม ข้างล่างอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ครับคุณพระพรถูกต้องเลยฮะ
แล้วทรัพย์สินในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ในครัวเรือนที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้า

ต่อให้อยู่ในบ้านโครนก็ถมทับไปแล้ว
ความรู้สึกเหมือนประชาชนเมื่อสักครู่ที่ร้องไห้ออกมาครับ
นี่คือสภาพมุมสูงนะคะคุณผู้ชม

ที่ทางรู้ก่อนร้อนหนาวแจ้งมา
คือเขาบอกว่าตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าอากาศมันร้อนมาก
แต่มันเหมือนสะสมความร้อนฝนมันจะระเบิดลงมา
เพราะฉะนั้นต้องติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด